ไปดูอีกหนึ่งเรื่องไปช่วยกันตามหารถกระบะเขาไปชนผู้หญิงที่เดินอยู่ริมถนนแล้วก็หลบหนีไปไม่ลงมาดูอาการคุณผู้ชมครับเหตุเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะคุณผู้ชมดูภาพนี้นะ คือผู้หญิงเขาก็เขาก็เดินอยู่อยู่บนถนนแหละจริงๆคือก็ก็ก็เข้ามาเดินอยู่บนริมถนนเลยในเลนนะฮะ คือต้องบอกว่าหลายคนเห็นคลิปนี้แล้ว
บางวันครับแล้วน้องผู้หญิงเลยแล้วผู้หญิงน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็เดินอยู่แบบโต้งโต้งเดินอยู่คนเดียวคือเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นที่คนเขาโดกเถียงกันนะคะครับแล้วเหมือนเหมือนเบี่ยงซ้ายเพื่อมาเฉียวเธอด้วยซ้ำอ่ะหลายคนบอกแบบนั้นมันคงคิดว่าเอ๊ะตั้งใจหรือเปล่าเออเพราะว่ามันคือต้องเห็นน่ะคือยกเว้นค

ถ้าคุณชนคนนะคะ นะครับนอกจากนี้เพจดังกล่าวก็ยังมีเพจดังด้วย
ดังเดี๋ยวจัดให้วีสิบเลยนะฮะก็นำคลิปนี้ไปแชร์พร้อมข้อความ
ชนแล้วหนีน่าจะมีน้ำใจลงมาดูน้องสักนิด ทางในชุมชนแท้
ช่วยแชร์ติดตามตัวคนผิดด้วย
จากนั้นชาวโซเชียลก็แน่นอนนะฮะ

ส่วนใหญ่ก็ต่อว่าต่อขานคนขับรถกระบะ

ลักษณะเหมือนการชนเหมือนตั้งใจ

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาวันจันทร์นะครับ

แล้วตอนนี้ทราบทะเบียนของรถแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการนำคนขับในวันเกิดเหตุมาสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป